ช่วงนี้ค่ะแม้ว่าเมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเข้าสู่
ฤดูฝนอย่างเป็นทางการสำหรับประเทศไทยนะแต่ยังมีพึงบางพื้นที่
ฝนไม่มานานแล้วไม่เจอกับฝนนานแล้วที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
เขาก็เลยใช้พิธีเรียกขอฝนด้วยการสร้างประหลัดขิกอันใหญ่เลยนะ
มาวางไว้บนสะพานตรงนี้เลยปกติเขาจะมีพิธีแห่
แล้วก็จะเป็นวันไปนะวันสองวันเขาบอกอาจจะไม่มา
ก็เลยต้องมาตั้งแบบนี้เลย มาตั้งแบบนี้เลยให้อยู่นานนาน
เป็นหัวสะพานไว้แบบนี้เลย โอ้ แบบนี้เลยค่ะ ขอฝนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะว่ามีการสร้างประหลัดขิกขนาดใหญ่
ราวสะพานตรงนี้คือสะพานข้ามคลองจระเข้ตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชัยชาญค่ะ
สอบถามชาวบ้านเขาบอกมันก็เป็นความเชื่อแหละตั้งแต่โบราณ
หลังจากภัยแรงขยายวงกว้างทำให้ห้วยหนองคลองบึงแห้งหมดเลย
ชาวบ้านค่ะอยากจะพึ่งฟ้าพึ่งฝนก็ไม่มาสักที
ต้องหันมาพึ่งศัยศาสตร์ก็คือการสร้างประหลัดขลิกประหลัดขิก
เพื่อให้เทวดาที่อยู่บนฟ้าได้รับรู้ถึงความยากลำบากของมนุษย์
จะได้ปล่อยฝนลงมาหน่อย นายสุรพลชื่อนิยมอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าความเชื่อนี้มันมีนานแล้ว
อันนี้เราปกติเราเคยเห็นแล้วแล้วก็มีทุกภาคนะคะ
หรือการสร้างประหลัดขิกอันใหญ่ปั้นรูปหญิงสาวกับชายหนุ่ม
ร่วมเพศกันมาตั้งไว้กลางแจ้งอันนี้ก็เป็นหลายวิธีนะคะ
ที่ชาวบ้านเขาทำกันแต่ปีนี้ชาวบ้านคิดว่า
แห่นางแมวขอฝนติดปัญหาค่ะ
การแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าเพราะว่าต้องมารวมตัวกันหลายคน
นอกจากนี้อาจจะไปผิดพรบคุ้มครองสัตว์ด้วย

ชาวบ้านก็เลยทำเพียงประหลัดขิกอันนี้มาวางเอาไว้บนสะพานค่ะ ตอนแรกก็คิดจะแห่นางแมว ปรากฏว่าติดโควิด แล้วก็เกี่ยวกับพระราชบัญญัติ ทรมานสัตว์เรา
ก็เลยง่ายแบบภูมิปัญญาชาวบ้านโบราณเลยใช้ประหลัดขิกพระตกตกกล้องมั่ง ก็ยังไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตก ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะตกหรือไม่ตก
แต่นี่คือวิธีที่ทำได้เป็นที่พึ่งทางใจ